ที่โคราชครับผู้ว่าสั่งกักตัวผู้ชายสามคน
เดินทางกลับมาจากระยองที่สำคัญเป็นไข้ซะด้วย โอ้ย
มีอาการเป็นไข้ซะด้วยถ้าไม่กักตัวก็หวั่นว่าจะระบาด
กับเรื่องของโควิดสิบเก้าตอนนี้ผลยังไม่ได้ออกมานะครับ
แต่ว่าต้องกักตัวไว้ก่อนนะฮะที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
นายวิเชียรจันทรโนไทยครับผู้ว่าราชการจังหวัดก็ต้องเรียกประชุม
คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเลยนะต้องประเมินสถานการณ์โดยด่วน
หลังจากมีผู้ชายสามคนนะฮะประชาชนสามคน
รายงานตัวว่าเขาเดินทางกลับมาจากมรยอง
แล้วเขาไปในช่วงของแปดถึงสิบเอ็ดกรกฎาคม
ขออภัยไม่ใช่ผู้ชายสามคนแต่ว่าเป็นแม่ลูกกันนะฮะ
เขาอยู่ที่อำเภอปากช่องมีอาการเป็นไข้ด้วยนะฮะ
แล้วผู้หญิงเนี่ยอีกคนนึงเขาอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมือง
แล้วก็มีอาการเจ็บคอทั้งสามคนนี้มีอาการเริ่มเป็นไข้เจ็บคอเหมือนกัน
ก็ต้องเฝ้าระวังและกักตัวไว้ว่าเป็นโควิดสิบเก้าหรือเปล่านะครับ
ก็เลยมีการส่งทีมโรคติดต่อในการที่เป็นทีมสอบส่วนโรคเข้าไปตรวจสอบ
ติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะแล้วก็ให้กักตัวอยู่ที่พักก่อนสิบสี่วัน
เพื่อไม่ให้มีการไปสัมผัสกับคนอื่นป้องกันการแพร่เชื้อนะครับ
ทั้งสามรายนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันจากการตรวจอย่างชัดเจนว่าติดโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
เพียงแต่ว่าคัดกรองอาการเบื้องต้นเขาเข้าข่ายเพียงเท่านั้น
ขณะที่ในวันนี้ตัวแทนประชาชนจังหวัดบรยองไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
เรียกร้องให้ท่านนายกรับผิดชอบในการบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่หละหลวมไร้ประสิทธิภาพ
โดยปล่อยให้ทหารอียิปต์ติดโควิดสิบเก้าเข้ามาในประเทศของเราได้
แล้วพักโรงแรมที่มรยองไม่มีการกักตัวไปเดินห้างด้วย
บางคนบอกว่าไม่ขอรับคำขอโทษของท่านนายกรัฐมนตรี

ส่วนวันนี้เนี่ยสักอีกประมาณครึ่งหนึ่งชั่วโมง
ข้างหน้าเนี่ยนะฮะท่านนายกจะเดินทางลงพื้นที่ไปที่ระยองเลยครับ

แล้วก็จะไปตรวจสอบมาตรการป้องกันโควิดแล้วก็
ไม่รู้นะจะไปให้กำลังใจอย่างไรจะไปขอโทษหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
นะจุดแรกรายงานไว้ก่อนนะชาวระยองที่ชมอยู่นะฮะ
นายกจะเดินทางไปที่โรงแรมดีวารีนะฮะ
แล้วก็จะไปที่ห้างแหลมทองแล้วก็ตลาดเมืองระยองด้วยแน่นอน
ก็น่าจะมีหลายท่านที่ไปรอพบท่านนายกนะครับ
จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามกันต่อ
ส่วนการรายงานโควิดสิบเก้าประจำวันในวันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มมาห้าราย
ทั้งห้ามรายเป็นผู้ป่วยนะซึ่งเป็นคนไทยที่กลับมาจากต่างประเทศ
แล้วพักอยู่ในสเตจควารันทีนของรัฐ
โดยกลับมาจากอเมริกาหนึ่งรายเป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นคนไทยครับนะแล้วก็กลับมาจากสิงคโปร์สองรายนะเป็นผู้ชายไทยอายุ สี่สิบสาม ปีกับอายุ สี่สิบเก้า ปีก็เป็นอาชีพรับจ้างทั่วไป
แล้วก็กลับมาจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สองรายเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็เป็นผู้หญิงอายุ สามสิบห้า ส่วนวันนี้มีคนหายป่วยเพิ่มหนึ่งรายนะฮะแล้วก็เสียชีวิตยังคงสะสมเท่าเดิมอยู่ที่